ตัวมาเมื่อวาน แต่ว่าน้องเมฆนี่ บ่ไป
โอ้ยเห็นเห็นตั้งแต่ที่แรกเอารูปของพอลงนี่นะคะ
บัดบัดนี้สิเป็นไก่พญานาคบ่ค่ะ อืม มันเป็นหงอนพ
เป็นพระพุทธรูป นี่อันนั้นอยู่เทิงๆมีหัว อืม
เพิ่นว่าฝนตกใส่เพิ่นแล้วบัดนี้
เพิ่นหัวก็ขึ้นใหม่ที่อันแหลมๆนี่หัวก็ขึ้นใหม่ อืม